ท่านต่อไปคือ คุณปฏิพัฒน์สันติพาดาขอเชิญนะครับ
ขอขอไปครับบริพัตรครับขออนุญาตให้ท่านรองนายกได้ชี้แจง
ครับท่านประธานสภาที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติทุกท่านนะครับ
ตามที่ได้สอบถามมาแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นรายชื่อใครก็ส่งมา
ผมจะสอบให้นะครับว่าใครเป็นคนดำเนินการนะครับ
รายละเอียดต่างเพราะผมเองไปอยู่ข้างบนก็ไม่ทราบนะครับ
ว่าเขารับกันสามสิบสี่สิบอะไรตามที่คุณพูด
แต่รายละเอียดส่งมาเดี๋ยวผมจะสอบสวนให้ครับขอบคุณครับ

นิดนึงค่ะดิฉันไม่ส่งท่านนะคะดิฉันจะ ส่งปปชค่ะ ต้อง ขออนุญาตนะครับ
ต้องขออนุญาตจบจบไปแล้วนะครับ
ต่อไปก็ขอท่านปฏิพัฒน์สันติปาดาครับขอเชิญครับ
เรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมปฏิพัฒน์สันติพาดา
ผู้แทนราษฎรจากจังหวัดพิษณุโลกเขตหนึ่งพรรคก้าวไกล
ติในการอภิปรายของผมในวันนี้คือการที่สภาแห่งนี้
ไม่สามารถไว้วางใจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายนัทพลทีพสุวรรณให้รับผิดชอบอนาคตของนักเรียนไทยของพวกเรา
รับผิดชอบดูแลคุณครูกว่าหกแสนคน
ด้วยการล้างผ่านงบประมาณด้านการศึกษามากกว่า สี่แสนล้านบาทต่อปี
เพื่อผลประโยชน์ทางการเมืองของตัวเอง
แลกกับการไร้ปัจจุบันและไร้อนาคตของนักเรียนและคุณครูทั่วประเทศ
เป็นอุปสรรคและภาระของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
เป็นรัฐมนตรีที่เป็นอุปสรรคและภาระของการศึกษาอย่างแท้จริง
ท่านประธานครับ ภาพรวมคุณภาพทางการศึกษาของประเทศไทยนั้นตกต่ำเรื่อยๆ
ซึ่งจริงแล้วก็ตกต่ำตั้งแต่มีการปฏิวัติรัฐประหารเป็นต้นมา
เพราะมีการกระหน่ำยัดเยียดเนื้อหาต่างๆและสถาปนาเอาอำนาจนิยมเข้าไปในโรงเรียน
ที่จากเดิมมีมากอยู่แล้วให้กลายเป็นสาหัสมากขึ้นไปอีก
นักเรียนของเราต้องอยู่ในเงามืดของอำนาจนิยมอยู่ในประเทศที่ไม่มีอนาคต
และเป็นผลิตการที่เข้ามาได้และอยู่ต่อทุกวันนี้
ด้วยการปูทางจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานั่นเอง
เพราะฉะนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจครับที่นักเรียนจากโรงเรียนขนาดใหญ่ตามหัวเมืองมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักเรียนเลวกลุ่มการศึกษาเพื่อความเป็นไทย
นักเรียนจากโรงเรียนเตรียมอุดมสตรีวิทย์บดินเดชา
นักเรียนจากเชียงใหม่สงขาพิศนุโลกขอนแก่น
และอีกเป็นร้อยร้อยโรงเรียนทั่วประเทศออกมาขับไล่ท่านด้วยตัวของพวกเขาเอง
เป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองของนักเรียนมัธยมที่ต้องจารึกไว้ในประวัติศาสตร์
เป็นการตื่นตัวทางการเมืองและเป็นเสียงเรียกร้องเพื่ออนาคตของประเทศที่พวกเขารัก
และต้องการจะอยู่ต่อในประเทศนี้ต่อไป
เป็นการแสดงออกที่สร้างสรรค์สงบจนทั่วโลกยกย่องให้ความสนใจ
ข้อเรียกร้องของนักเรียนเหล่านี้มีจุดร่วมอยู่ด้วยกันสามข้อด้วยกัน
คือ หนึ่ง หยุดคุกคามนักเรียน

ไม่มีข้อไหนเลยที่มีความคืบหน้าในตอนนี้
เรื่องที่ทำให้การศึกษาดีขึ้นท่านไม่ได้ทำ
แต่กลับทำให้โรงเรียนกลายเป็นสถานที่
ที่นักเรียนได้เรียนรู้ถึงอำนาจนิยมอย่างสมบูรณ์แบบ
เพราะฉะนั้นผมขอเอาข้อเรียกร้องข้อที่สี่ของพวกเขาบอกว่า
ถ้าท่านทำข้อสามข้อนั้นไม่ได้ท่านก็ออกไปได้แล้ว
ในสภาของเรามีการอภิปรายตั้งกระทู้ถามในหลายกรรมหลายวาระนะครับ
รัฐมนตรีตอบว่าจะดูแลทั้งสามข้อเรียกร้องให้
ผมจะไม่ขออภิปรายซ้ำกับที่ผ่านมา
แต่ผมอยากให้ท่านประธานและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศทราบว่า
บทสรุปของปีที่แล้วที่ผ่านมาก็คือ
เรามีเยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีอย่างน้อย ห้า คน
ถูกตั้งข้อหาละเมิดพรกฉุกเฉินข้อหายุยงปลุกปั่น
ทั้งนี้ก็พวกเขาไม่สามารถแสดงออกทางการเมืองในรั้วโรงเรียนได้
มีหลายคนนะครับถูกตั้งข้อหาหนึ่งหนึ่งสองหรือใช้เป็นการข่มขู่
กลุ่มที่เคลื่อนไหว เก้าในสิบ คนถูกครูทำร้ายจิตใจ
อกจากนี้ยังมีการล่วงละเมิดอีกสารพัดรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปคุกคามที่บ้าน
คุณครูเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของนักเรียนต่อเจ้าหน้าที่รัฐ
จนไปถึงการขู่พักการเรียนและการไล่ออกด้วย
รัฐมนตรีศึกษาทำอะไรบ้างครับ
วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมมีการออกหนังสือนี่นะครับ

เพื่อเปิดพื้นที่ปลอดภัยให้สถานศึกษา
และไม่กิดกันให้โรงเรียนสามารถทำกิจกรรมได้
แสดงออกได้อย่างมีเสรีภาพและสร้างสรรค

ออกหนังสือนี้มาแต่ภายในไม่กี่เดือนหลังจาก
หนังสือฉบับนี้การปิดกั้นการละเมิดสิทธิสารพัด
ทั้งการขู่ฟ้องนักเรียนที่ตั้งคำถามเรื่องของทรงผม
มีข้อความในไลน์ของครูหลุดออกมาว่อนไปหมดว่า
สั่งห้ามชุมนุมทางการเมืองไม่อย่างนั้นจะไม่จบการศึกษา
นี่เฉพาะที่มีในข่าวนะครับที่ไม่เป็นข่าวอีกมากมาย
พอมีเรื่องมากเข้าถูกผู้แทนในสภาแห่งนี้
จี้ถามเรื่องความรับผิดชอบของรัฐมนตรี ก็มีหนังสืออีกฉบับนะครับ
ให้สำนักงานพื้นที่การศึกษาดำเนินการให้โรงเรียนในสังกัดเนี่ย
เปิดพื้นที่ในการดำเนินกิจการกิจกรรมทางการเมือง
จากนั้นเละเลยครับท่านประธาน คุณครูข่มขู่นักเรียนที่ชูสามนิ้ว
ผูกโบขาวจะถูกไล่ออก ภาคีนักเรียนไทยรายงานว่ามีถึง
โรงเรียนที่ละเมิดสิทธิของนักเรียน ศูนย์ทนายสิทธิ์เปิดเผยว่ามีข้อร้องเรียน
การแสดงออกทางการเมือง มีตั้งแต่ห้ามพูดจาตำหนิข่มขู่
ตบหัวขู่ไล่ออกยึดมือถือยึดโทรศัพท์
ปล่อยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจและกอรมนเข้าไปสอดส่อง
และคุกคามนักเรียนของตัวเองในสถานศึกษา
พอนักเรียนเขาตั้งคำถามครับแล้วแสดงออกในเรื่องของชุดนักเรียน
นักเรียนนัดกันแต่งปรายเวทนะครับเพื่อไปแสดงสัญลักษณ์
เลขาสปทก็ยืนยันว่าให้เข้าเรียนได้และลงโทษได้ตามระเบียบ
การลงโทษได้แค่สี่สถานเท่านั้น แต่ก็มีโรงเรียนที่ลงโทษ
ด้วยการกักขังนวงเหนียวจนผู้ปกครองต้องไปแจ้งความดำเนินคดี
กับผู้อำนวยการโรงเรียน จากการละเมิดสิทธิในการแสดงออก
ทางการเมืองปัญหาการละเมิดสิทธิทั่วไปก็หนักข้อขึ้นอีก
ผอท่านหนึ่งที่จังหวัดสงขลาถูกผู้ปกครองแจ้งความเรื่องความสัมพันธ์
ทางเพศกับลูกสาวมสี่ของเธอ แต่วันรุ่งขึ้นผอท่านนี้พกปืน
ขึ้นไปหน้าเสาทงหนีตายกันจ้าละวัน
พออีกท่านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการใช้ video call sex phone กับนักเรียนชั้นม สอง
มุกดาหารมีกรณีครูห้าคนกระทำชำเรานักเรียนหญิงวัยสิบสี่ปี
และมีอีกเป็นร้อยร้อยประเทศร้อยร้อยกรณีทั่วประเทศ
ผมรู้ครับท่านรัฐมนตรีมีการดำเนินการอยู่บ้าง
แต่การดำเนินที่เชื่องช้า การกระทำผิดที่เหิมเกลิม
โรงเรียนกลายเป็นที่ที่ละเมิดสิทธิของนักเรียนอย่างต่อเนื่องไร้ความเกรงกลัวกฎหมาย
เป็นวันที่คุณครูกลายเป็นผู้ละเมิดกฎหมายซะเองโรงเรียนกลายเป็นอะไรไปแล้วครับ
ผมไม่แปลกใจนะครับที่มีการกระทำเหล่านี้มากขึ้น
เพราะหัวหน้าครูก็คือครูตั้นเนี่ยเป็นแบบนั้นเองมาจากอำนาจนิยม

การกระทำแบบนี้มันแปลความได้แค่สองอย่างครับ
ในเมื่อคำสั่งจากกระทรวงเหล่านี้จดหมายเหล่านี้ไม่มีผลนั่นเอง

ครับก็มีมีผู้ประท้วงครับเชิญครับ
ขออนุญาตประท้วงผู้อภิปรายนะครับตามข้อ

ว่าท่านรัฐมนตรีไม่ได้มาจากอำนาจนิยมนะครับ

ปฏิพัฒน์ครับถอนได้เลยครับครับ
เดี๋ยวฟังเนื้อหาต่อไปไหมครับเดี๋ยว อธิบายให้ฟังครับครับ

ครับ ต่อนะครับ

ขอถอนว่ามาจากการที่ สืบทอดอำนาจของคอสชนะครับ
มาจากอำนาจนิยมตอนนะครับเชิญต่อนะครับ
การกระทำเหล่านี้มันแปลความได้แค่สองอย่างเท่านั้นนะครับ
คือรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาคนนี้คุณณัฐพลทีพสุวรรณนั้น
ไร้น้ำยาและไร้อำนาจในการปกป้องนักเรียนจากการคุกคาม

ที่ปากว่าตาขยิบเห็นด้วยกับการใช้อำนาจเหล่านี้
เพราะตัวของท่านเองก็มาจากกระบวนการของการรัฐประหารสืบทอดอำนาจเช่นกัน

ทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกทางการเมืองของนักเรียน
อกย้ำชัดเจนครับว่าตัวของรัฐมนตรีคนนี้เป็นอุปสรรคและเป็นภาระของระบอบประชาธิปไตย
เป็นรัฐมนตรีที่เป็นอุปสรรคและภาระของการศึกษาอย่างแท้จริงจนเป็นนักรัฐมนตรีศึกษาที่นักเรียน ทั่วประเทศ
เป็นนักเรียนชั้นประถมที่เติบโตมาในวันที่ท่านคาบนกหวีดไปเป่าไล่คนอื่น
ทำลายประชาธิปไตยจนตัวเองได้เป็นรัฐมนตรี

ถ้าเรารวมเอานักเรียนยากจนและยากจนพิเศษเข้าด้วยกันเรากำลังพูดถึงครอบครัวจำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันสองร้อยสิบเอ็ด ครอบครัว
หลายครอบครัวต่อแถวอยู่หน้ากรุงไทยทุกวันนี้นะครับ
ครอบครัวเหล่านี้ลำบากยากแค้นอยู่แล้ว
ปีนี้ยิ่งหนักหนาสาหัสด้วยสถานการณ์โควิด
แต่รัฐมนตรีกลับทำเรื่องต่อไปนี้นะครับที่ผมจะอธิบายให้ฟัง
ขยี้ซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำให้สาหัสขึ้นไปอีก
ผมจะขอยกตัวอย่างสามเรื่องด้วยกันนะครับ

คือคุณณัฐพลเนี่ยปล่อยให้มีการตัดงบประมาณกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา
กองทุนนี้นะครับถูกตัดไป หนึ่งพัน ล้านบาทนะครับ
ทำให้นักเรียนอย่างน้อย สองแสนถึงสามแสนคนนั้นเข้าไม่ถึงกองทุนนี้
มันอาจจะเป็นเงินแค่ สามพัน ถึง สี่พัน บาทต่อปีให้นักเรียนคนหนึ่งนะครับ
แต่มันหมายถึงหนังสือชุดนักเรียนรองเท้าอุปกรณ์การเรียน
หมายถึงชีวิตของนักเรียนคนหนึ่งที่จะได้เข้าสู่เศษเสี้ยวของความเสมอภาค
ผมจะไล่รายละเอียดให้ท่านประธานดูนะครับว่างบพันล้านนี้หายไปได้ยังไง
เรื่องราวอัปยศนี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบสอง มกราคม ปี ปี ปีที่ผ่านมานะครับ
มีการแถลงด้วยว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบให้มีการใช้
เงินเพื่อกองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาประจำปีงบประมาณ
วงเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาทนะครับผมขอคลิปวิดีโอด้วยครับในการแถลงตอนนี้
นะครับ เรื่องถัดไปค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีได้เห็นชอบแผนการใช้เงินของกองทุน
เพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ
วงเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันหกร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ก็จะประกอบไปด้วย เก้า แผนงาน
อีกทั้งวันนี้คณะรัฐมนตรีก็ยังเห็นชอบให้เพิ่มอัตราเงินอุดหนุน
นักเรียนยากจนพิเศษแบบมีเงื่อนไขหรือที่เราเรียกว่าทุนเสมอภาคนะคะ
โดยรัฐบาลก็มองแล้วว่าปีนี้จะเป็นปีของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ก็จะได้ส่งผลให้ครัวเรือนของเด็กนักเรียนยากจนพิเศษมีรายได้ลดลง
เกิดการว่างงานมากขึ้นประกอบกับผลวิจัยนะคะของโครงการวิจัยบัญชีรายจ่ายด้านการศึกษา
มีข้อเสนอว่าในปัจจุบันเงินกองทุนที่ให้ไปยังไม่สามารถครอบคลุมต่อค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา
สำหรับครัวเรือนของเด็กนักเรียนยากจนพิเศษได้ นะคะ อ่า พอแล้วครับ
สำหรับอัตราเงินใหม่นะคะก็คือ ระดับ อนุบาลอัตราเดิม สี่พัน บาท ต่อปี ครับพอแล้วครับจากการที่

กับมีหนังสือแบบนี้นะฮะวันที่สิบสองมกราคมวันเดียวกัน
จากผู้อำนวยการสำนักงบประมาณ ไม่อนุมัตินะครับ
ปรับเป็นวงเงิน หกพันห้าร้อยห้าสิบหก ล้านบาท
ด้วยเหตุผลในหนังสือเล่มนี้คือเป็นภาระทางการคลัง
ท่านประธานดูดีนะฮะวันที่สิบสองเนี่ย
รัฐบาลออกมาแถลงว่างบประมาณอนุมัติไป เจ็ดพันหกร้อย ล้าน
แต่อยู่ดีก็มีหนังสืออีกฉบับหนึ่งออกมานะครับ
ว่า แบบนี้คือการเปลี่ยนแปลงมติคอรมอหรือเปล่า
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษารับทราบเรื่องเหล่านี้หรือไม่
คำถามของผมคือในวันที่งบประมาณถูกเปลี่ยนแปลงแบบนี้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษานั้นประชุมคอรมออยู่มีท่าทีอย่างไร
ทำไมถึงไม่มีการปกป้องงบประมาณ หนึ่งพัน ล้านนี้
ท่านทอดทิ้งนักเรียนหลายแสนคนไปได้ยังไง
ในวันที่สิบสองในการประชุมคอลโมนะครับ
เท่าที่ผมทราบเนี่ยไม่มีใครคัดค้านอะไรเลยนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็เห็นชอบให้มีการเพิ่มงบประมาณ
ผมแต่ว่าแล้วใครที่ไหนครับ
ใครที่กล้าเปลี่ยนมติของคอรมอและรัฐมนตรีนั่งใบ้ทำอะไรอยู่
พี่น้องประชาชนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ
กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานั้นมีความหมายมากขนาดไหน
สำหรับนักเรียนยากจนในสถานการณ์โควิดที่เผชิญกับภาวะการตกงานของพ่อแม่
หิวโหยการเลิกจ้างภัยแล้งและการปิดโรงเรียนโดยไม่จำเป็น
ในเดือนเดียวกันครับท่านประธาน รัฐบาลอนุมัติงบประมาณแบบนี้นะครับ
วันที่สิบสองวันเดียวกันเนี่ยงบอนุมัติงบประมาณสี่ร้อยเจ็ดสิบสามล้านบาท
ให้กระทรวงกลาโหมใช้แก้โควิดนะครับแล้วแก้ได้ไหมฮะ
จับแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายได้ไหมจับบ่อนได้ไหมจับไม่ได้
แต่อนุมัติง่ายๆ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาท วันที่ ยี่สิบหก นะครับ
อนุมัติ งบประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ใช้ในการรักษาความสงบเรียบร้อยในการชุมนุมนะฮะ
หรือเรียกแล้วเรียกง่ายก็คือเป็นการควบคุมฝูงชนนั่นเอง
รัฐมนตรีท่านนี้ท่านไม่คัดค้านการเพิ่มงบให้กลาโหม
ไม่คัดค้านการใช้งบเพื่อการปราบปรามการชุมนุม
แต่งบประมาณเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาท่านกลับปล่อยให้มีการเปลี่ยนแปลงมติ
นักเรียนยากจนพิเศษกว่า สามแสน คนหมดโอกาสทันทีท่านโยนพวกเขาทิ้งไป
ไม่มีความยุติธรรมในหัวใจไม่มีจริยธรรมของการเป็นรัฐมนตรี
ไม่มีความสามารถในการเป็นรัฐมนตรี

ไม่สามารถทำตามที่ลั่นวาจาเอาไว้ว่าจะปรับค่าอาหารกลางวันของนักเรียนให้ดีขึ้น
ท่านประธานครับผมยอมรับนะครับว่าคุณณัฐพลมีความพยายามพอสมควร

ในการเสนอให้มีการปรับค่าอาหารกลางวันของนักเรียน
เปลี่ยนจากการที่ให้เท่ากันหมดเป็นการให้ปรับตามขนาดของโรงเรียนนะครับ
ผมมีหนังสือเต็มไปหมดเลยนะฮะว่าความพยายามของคุณณัฐพลมีมากขนาดไหน
ในการที่จะเสนอหลักการและผมขอบคุณในเรื่องนี้
ผมขอบคุณที่พยายามท่านตอบกระทู้ชี้แจงงบประมาณ
ท่านยืนยันมาตลอดว่ากำลังดำเนินการอยู่
วันที่สิบแปดธันวาคมครับ คุณณัฐพลก็ทำโรแมนติกนะ
จะมอบของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนจากกระทรวงศึกษา
โดยการเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้
ผมอยากให้ดูคลิปนี้นะครับว่าท่านเคยพูดอะไรไว้ในสภาแห่งนี้ครับ

ท่านสสวิโรธขออภัยที่เอ่ยนามอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ยกตัวอย่างในการเพิ่มค่าอาหารกลางวันให้เด็ก

จาก ยี่สิบ บาทเป็น ยี่สิบสาม บาทต่อวัน
ใช้งบประมาณประมาณ สี่พัน ล้านบาท
ถ้าหากไม่เข้าใจรายละเอียดจริงๆเนี่ย
ทาง พี่น้องประชาชนที่ดูดูอยู่ทางบ้านนะครับ
ก็จะคิดว่า สาม บาทต่อคนต่อเด็กนักเรียน
สำหรับอาหารกลางวันทำไมทำไม่ได้
แต่ถ้า เราให้งบประมาณสามบาท
สำหรับนักเรียนทุกคนสำหรับอาหารกลางวัน
ผมคิดว่าเราไม่ได้ ใช้ความสามารถในการบริหาร
หรือไม่ได้ใช้สมองในการคิดมากเท่าไหร่

โรงเรียนที่มีนักเรียน หนึ่งถึงยี่สิบ คน
เพิ่มจาก ยี่สิบ บาทเป็น สามสิบหก บาท
เพราะถ้าหากเราเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสาม บาทเนี่ย
โรงเรียนนั้นถ้ามีนักเรียนอยู่ สิบ คน
ก็จะได้เพิ่มแค่สามสิบบาท
โรงเรียน ยี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ คน สามสิบเอ็ด บาท
คน ยี่สิบเจ็ด บาท แปดสิบเอ็ด
คนขึ้นไป ยี่สิบสี่ บาท
ฉะนั้น ในการที่จัดสรรงบประมาณ โดยแบ่งกลุ่ม
ตามความจำเป็นเนี่ยเป็นเรื่องที่เราให้ความระมัดระวัง
อย่างที่มีการพูดถึงและยกตัวอย่างมา

เพื่อนสมาชิกพักเก้าไกรท่านวิโรธ
อภิปรายว่าจะขอเพิ่มงบประมาณเป็น ยี่สิบ
ท่านบอกว่าเป็นการเสนอที่ไม่ได้ใช้สมอง
ถ้าใช้สมองต้องเพิ่มเป็น สามสิบหก บาท
เพื่อให้เป็นไปตามสัดส่วนที่เหมาะสมกับขนาดของโรงเรียน

ของขวัญประเทศไทยจากกระทรวงศึกษา

งบประมาณที่ให้การอาหารกลางวัน
อย่างน้อยวันนี้ท่านจะต้องขอโทษสภาแห่งนี้
ที่ทำตามที่พูดไม่ได้

ว่าการเสนอของท่านนั้นไม่ได้ใช้สมอง

ถ้าขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์เนี่ยผมเรียกไม่เต็มบาทนะ

ฉายาที่ผมอยากให้รัฐมนตรีท่านนี้เลยนะครับ
รัฐมนตรีบาทเดียว
ซื้อไข่เจียวยังไม่ได้สักฟอง

อย่าอย่าเพิ่งเอาไม่ไว้วางใจนะครับ

ที่เป็นการเสียดสีอะไรเลย
เอาเนื้อหา อย่าอย่าไปอย่าไปทั้งสมญานามนะครับ แต่ท่านเพิ่มบาทเดียวจริงนะฮะ

ความที่ท่านไม่มีความรู้
แต่เอาขนาดที่คนทนไม่ไหวต้องฝากผมมาไล่ท่านในสภาแห่งนี้เนี่ย
คือความไร้ประสิทธิภาพของท่านในสถานการณ์โควิดที่ผ่านมา

ทั่วโลกเผชิญสถานการณ์โควิดกันหมดนะครับ
แต่ประเทศที่ทำได้ดีและท่านเขารักเด็กรักประชาชนส่วนมากเนี่ย
โรงเรียนจะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ปิดนะครับและเป็นสถานที่แรกๆที่เปิด
ทุกครั้งที่มีการปิดโรงเรียนจะมอบทางเลือกและทางออกให้กับนักเรียนและผู้ปกครองเสมอ
เวลาที่สั่งปิดโรงเรียนเขาก็จะมอบวันหยุดงานให้กับผู้ปกครองด้วย
โรงเรียนที่ปิดก็จะเปิดทางเลือกให้กับนักเรียนที่ดูแลลูกของตัวเองไม่ได้

เพราะทุกประเทศที่เจริญแล้วรู้ว่าการปิดโรงเรียนไม่ได้มีแค่ผลกระทบทางการศึกษาเท่านั้น
แต่เป็นผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคมและปัญหาอีกหลายด้าน
เมื่อมีการปิดโรงเรียนโดยไม่จำเป็น
แต่สิ่งที่คุณนัทพลทำเนี่ยนะครับผมเผลอนึกว่าท่านเป็นลูกน้องของทหารนะฮะ
เด้งขานรับประกาศของสบคทันทีปิดโรงเรียนอย่างรวดเร็ว
ไม่มีทางเลือกไม่มีทางออกให้
ซ้ำเติมความเหลื่อมล้ำที่สถานการณ์ปกติก็แย่อยู่แล้วให้สาหัสขึ้นไปอีก
ปีแรกนะครับตอนเราเจอโควิดรอบที่หนึ่งเรายังพอให้อภัยได้

แต่การระบาดจากโควิดรอบที่สองเนี่ยนะครับไม่มีปัจจัยที่เกี่ยวกับโรงเรียนเลยครับ
แต่รัฐมนตรีก็สั่งการอย่างรวดเร็วปิดโรงเรียนหนีภาระหนีความรับผิดชอบ
คุณครูผู้ปกครองนักเรียนรับมือผลกระทบจากการปิดโรงเรียนแบบตามมีตามเกิด
ไม่รู้ไม่สนครูเป็นยังไงนักเรียนเป็นยังไงผู้ปกครองเป็นยังไงไม่รู้

การมีคำสั่งให้ปิดโรงเรียนและโยนภาระให้กับการจัดการการเรียนการสอนออนไลน์แบบตามมีตามเกิดนะครับ
โยนเข้ามาในประเทศไทยที่มีความเหลื่อมล้ำทางการศึกษามีความเหลื่อมล้ำทางสังคมติดอันดับโลก
นี่ใช้อะไรคิดครับท่านประธาน พวกเราทราบใช่ไหมครับว่าทุกครั้งที่ปิดโรงเรียน
สังคมไทยมีครอบครัวแหว่งกลางจำนวนมาก ที่เด็กเด็กนักเรียนต้องอยู่ไม่ได้อยู่กับคุณพ่อคุณแม่
อยู่แต่กับคุณตาคุณยายที่ทุกวันนี้ก็ไปต่อแถวรับเงินเยียวยาเพราะไม่มีสมาร์ทโฟน
ใครจะมีปัญญาไปดูแลหลานให้เรียนออนไลน์ได้ โรงเรียนขนาดเล็กกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่ง
ที่เล็งกันอยู่ว่าจะยุบแหล่ไม่ยุบแหล่แบบนี้นะครับ ถูกโยนให้สอนออนไลน์
โรงเรียนในพื้นที่ป่าที่ไม่มีไฟฟ้าใช้ สี่ร้อยถึงเจ็ดร้อย โรงเรียนจะทำยังไง
ก็ไม่มีค่าดำเนินการให้ค่าน้ำมันรถของคุณครูก็ไม่
มีให้คุณครูออกต้องออกเงินกันเองนะครับ
ปีนี้จัดผ้าป่าก็ไม่ได้วุ่นวายเดือดร้อนกันหมด
นักเรียนพอไปโรงเรียนไม่ได้เขาไปไหนกันครับท่านประธาน
ไปบ้านเพื่อนที่มีทีวีจอใหญ่ขึ้นคุณณัฐพลสนใจเรื่องนี้หรือไม่
คุณห่วงนักเรียนจะติดโควิด
หรือคุณแค่โอเคที่จะติดโควิดนอกรั้วโรงเรียน
ลอยตัวจากความรับผิดชอบ
การกระทำที่ผมถือว่าตบหน้าคนไทยทั้งประเทศนะครับ
คือเวลาที่กระทรวงไปตรวจดูความพร้อมการเรียนออนไลน์และการรับมือโควิด
ท่านประธานฮะ ถ้าผมเป็นรัฐมนตรี

ผมคงจะไปเยี่ยมโรงเรียนที่ไม่มีความพร้อม
โรงเรียนที่อยู่ในจังหวัดพิศนุโลก
แต่กระทรวงไปดูที่ไหนครับไปดูที่สตรีวิทย์นะฮะ
วิทย์ไม่ได้ผิดนะครับเขาทำดีอยู่แล้วครับ
แต่เวลาที่ออกมาให้สัมภาษณ์เนี่ยมันบาดหัวใจครับ

หลังจากได้เยี่ยมชมการจัดการเรียนการสอนแล้ว
ขอชื่นชมว่าโรงเรียนสามารถจัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดี

ในห้องเรียนมีทั้งครูไทยและครูต่างชาติ
ทำให้นักเรียนมีบรรยากาศที่คุ้นเคยและเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว
อกจากนั้นบรรยากาศในการจัดห้องเรียน
ภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนก็จัดอย่างเหมาะสม
ส่งผลต่อการจัดการกิจกรรมการเรียนรู้ของนักเรียนได้อย่างมีคุณภาพ
โทษนะฮะนี่ไปดูอะไรกันมาครับ
โรงเรียนแถวบ้านผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยนะฮะ
ผมยอมรับนะครับคุณณัฐพลไปเยี่ยมนักเรียนยากจนบ้างครับ
ผมเห็นในภาพนะครับแต่การไปเยี่ยมโดยไม่มาปรับปรุงนโยบายอะไรเลย
ผมเรียกว่าเป็นการถ่ายรูปสร้างภาพนะครับไร้ประโยชน์
เมื่อทำอะไรอะไรผิดพลาดไปหมดแล้ว
รู้ตัวดีว่าจัดการความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในสถานการณ์โควิดไม่ได้

ประกาศให้เลื่อนชั้นอัตโนมัติโดยไม่ต้องสอบ
นี่เป็นหลักฐานชัดเจนว่าเป็นรัฐมนตรีที่ไม่เข้าใจการศึกษาเลย
ไม่เข้าใจความสำคัญของการวัดประเมินผล
แทนที่จะวัดผลนะครับเพื่อให้นักเรียนและคุณครูรู้ว่าวันนี้เขาเรียนรู้เป็นอย่างไร
แต่โอเคล่ะผลสอบอาจจะไม่ใช้ในการเลื่อนชั้นแต่ยังไงก็ต้องวัดผล
แต่นี่เป็นอะไรครับปล่อยให้เลื่อนชั้นโดยไม่ทำอะไรเลย
การปิดโรงเรียนมาตรการการศึกษาที่ผิดพลาดในสถานการณ์โควิด
การมีรัฐมนตรีศึกษาธิการที่ไม่มีประสิทธิภาพไม่มีความรู้แบบนี้
นี่เป็นคำเตือนในระดับโลกนะครับ
ว่าถ้าเรายังไม่สามารถมีรัฐมนตรีศึกษาและนโยบายทางการศึกษาที่ดีกว่านี้ได้ในสถานการณ์โควิด
นี่แหละครับรัฐมนตรีที่ไปดูงานมาแล้วทั่วโลก
ผมนึกไม่ออกจริงๆว่าถ้าท่านไม่มีนกหวีด
และไม่มี สองร้อยห้าสิบ สวโหวตให้เป็นรัฐบาล
คนที่ไร้คุณสมบัติอย่างท่านจะมาเป็นรัฐมนตรีได้ยังไง
ลำพังความเสียหายที่เกิดขึ้นจากนักเรียนยังไม่พอนะครับ
แต่การเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาของคุณณัฐพลนั้น
สร้างความเสียหายให้กับวงการครูอย่างมหาศาล
ผมจะเล่าให้สภาแห่งนี้ฟังสามเรื่อง
เรื่องที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรื่องของครูอัตราจ้างครับท่านประธาน
จริงๆปัญหาลูกจ้างชั่วคราวของสพทเนี่ยมีมาช้านานนะครับ
ทุกคนในที่นี้ทราบอยู่แล้ว แต่ไม่มีครั้งไหนเลยครับ
ที่ชีวิตของพวกเขาจะต้องย่ำแย่ขนาดนี้
กรณีที่สะเทือนใจที่สุดนะครับคือในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน หกสอง
มีหนังสือนะครับจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตที่สี่
ซึ่งเป็นคำสั่งให้ลูกจ้างชั่วคราวหยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับ
ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นไป
คำสั่งเนี่ยออกวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน มีผลสิ้นเดือนนะครับ
ส่งถึงผู้อำนวยการโรงเรียนทุกโรงเรียนในสังกัด
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมาพันธ์เจ้าหน้าที่ธุรการโรงเรียนแห่งประเทศไทย
เครือข่ายลูกจ้างชั่วคราวกว่า หนึ่งพัน คน
มาร่วมชุมนุมกันหน้ากระทรวงศึกษานะครับ
ซึ่งเป็นตัวแทนของลูกจ้างชั่วคราวกว่า หกหมื่น คน
เรียกร้องความเป็นธรรมความมั่นคงสิทธิในประกันสังคม
โอกาสในการปรับเป็นพนักงานราชการ
เป็นลูกจ้างชั่วคราวว่าไม่มั่นคงแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้เป็นจ้างเหมาบริการมีชีวิตเดือนต่อเดือนนะฮะ
ไม่มีครั้งไหนแล้วที่ชีวิตครูจะย่ำแย่ขนาดนี้
เอกสารที่ผมได้รับการร้องเรียนมานะครับ
ทุกวันนี้เอกสารที่ครูธุรการคนหนึ่งได้รับการว่าจ้าง

พันโลงคนหนึ่งนะครับที่จะได้รับการว่าจ้าง
ให้ดูแลความปลอดภัยของนักเรียนมีสัญญาสองเดือน
ท่านประธานครับ ถ้าเราเอาใจเขามาใส่ใจเราแบบนี้
เราจะเป็นบุคลากรที่ทำให้การศึกษาในประเทศนี้ดีได้ยังไง

เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะถูกออกจากงานหรือไม่
นี่คือสิ่งที่กระทรวงศึกษาทำกับบุคลากรเหรอครับ
แล้วใครที่หน้าไหนจะมีการทำงานอย่างมีความสุขได้
ในเมื่อเราไม่รู้เลยว่าชีวิตของเราจะเป็นยังไง
ผมจะเรียนท่านรัฐมนตรีนะครับ ไปถึงท่านรัฐมนเรียนท่านประธานไปถึงท่านรัฐมนตรีนะฮะ
แล้วก็พี่น้องประชาชนทุกคนทราบว่า
การไม่มีพันโลงหนึ่งคนในโรงเรียนเล็กๆเนี่ย
มันมีผลเสียมากขนาดไหน
ไม่ใช่แค่ย่าจะยาวขึ้นนะครับ
แต่ภารโรงคนหนึ่งเนี่ยทำหน้าที่แทบทุกอย่าง
ซ่อมก๊อกน้ำเปลี่ยนสายไฟซ่อมอุปกรณ์สนาม
ดูแลรับผิดชอบทุกอย่างที่จะทำให้นักเรียนปลอดภัย
โรงเรียนที่ไม่ปลอดภัยก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับท่านประธาน
ปีที่ผ่านมานะครับผมลองรวบรวมเคสนะครับ

แต่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นครับท่านประธาน

ถูกไฟฟ้าดูดเสียชีวิตนะฮะ
ไฟฟ้ารั่วจากตู้อินเทอร์เน็ตประชารัฐนะครับ
มีที่สมุทรปราการมีพัดลมติดเพดานหล่น

นักเรียนชั้นมหกกะโหลกร้าวนะครับ
ที่ละนองมีแป้นบาสล้มทับนักเรียนมหนึ่ง
กระโหลกแตกเสียชีวิตคาโรงยิม

ที่นครสวรรค์ชิงช้าในโรงเรียนล้มทับ
นักเรียนชั้นปหกกระโหลกยุบคอหัก
ลุงพันลงคนหนึ่งที่โคราชนะครับทำงานหนักจนหมดสติ เสียชีวิตในโรงเรียน
เราฟังเรื่องพวกนี้ เป็นเรื่องธรรมดาในประเทศด้อยพัฒนาใช่ไหมครับ
จริงๆแล้วมันคือความไร้ประสิทธิภาพ ไร้วิสัยทัศน์
การศึกษาของประเทศไทยภายใต้ความรับผิดชอบของคุณนัทพล
นอกจากจะทำให้นักเรียนไม่มีอนาคตแล้ว ยังอันตรายถึงชีวิตด้วย
ทั้งหมดนี้ไม่ใช่อุบัติเหตุแต่เกิดจากความไม่มีคุณภาพไม่มีความปลอดภัย
ไม่มีบุคลากรจะซ่อมแซมรักษาอุปกรณ์ต่าง
งบประมาณลงทุนในการพัฒนาโรงเรียนไม่มีบุคลากรไม่มี
คนแบบนี้เหรอครับที่สภาของเราจะให้รับผิดชอบอนาคตของชาติต่อไป
มาสองปีนะฮะ ท่านยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันให้กับการศึกษาเลย
นะครับยกเว้นเพิ่มค่าอาหารกลางวันหนึ่งบาท
ผมก็สงสัยนะฮะว่าเขาเอาเวลาไปทำอะไรมากมาย
จนผมมาพบเรื่องนี้ครับท่านประธาน
ท่านประธานรู้จักคนคนนี้ไหมครับขอสไลด์ครับ
คนนี้คือคุณธนพรสมศรีนะครับ

ได้รับการสัญหาเป็นเลขาธิการสกสคในวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะครับ

เพราะสกสคเนี่ยเป็นองค์กรที่ต้องยอมรับว่า
มีปัญหาคาราคาซังเยอะทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะการรับผิดชอบเรื่องขององค์การค้าคุรุสภาด้วย
ว่าหนักใจไหม ในการมารับตำแหน่งนี้
บอกว่าไม่หนักใจ
ผมว่าการเมืองน่าหนักใจกว่า
มีความสุขดีในชีวิตคนคนหนึ่งที่เกิดเป็นลูกครู
เหมือนพระเจ้าใส่ซองมาให้ได้ทำงานตอบแทนอาชีพนี้
คงเป็นครั้งเดียวที่มีโอกาสซึ่งจะทำให้ดีที่สุด

ผมรู้แล้วฮะพระเจ้าที่พูดหมายถึงใคร
และจดหมายที่เขาพูดว่าพระเจ้าส่งให้นั้นคืออะไรบ้าง
จึงทำให้คนที่ไม่มีคุณสมบัติ ไม่มีความเหมาะสม
เป็นนักธุรกิจอาหารนะครับทำทีมฟุตบอล
ไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยกับวงการศึกษา
เหยียบหัวคนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกว่า
ขึ้นไปบริหารสกสคได้
คุณปฏิพัฒน์นะฮะ ผมไม่ได้บอกให้ถอนนะครับ
แต่ว่าผมว่าถ้าเราเอ่ยถึงบุคคลภายนอก
ในธรรมนองเสียหายโดยเขาไม่มีโอกาสชี้แจงเนี่ย

ครับผมว่าท่านรัฐมนตรีชี้แจงแทนได้แน่นอน ครับไม่ไม่ได้เลยครับ รัฐมนตรีอธิบายได้แต่ว่าตัวบุคคลที่เราเอ่ยถึงนะ
คือมองอย่างเป็นธรรมนะสมมติคุณปฏิพัฒน์เป็นคนภายนอกและเพื่อนพูดถึงเราในทำนองเสียหาย
โดยไม่รู้ว่าจริงหรือไม่เนี่ยคิดอกเขาอกเราเนี่ยเพราะฉะนั้นผมขอความกรุณาว่าเรา
เรื่องนี้เราอย่าไปผมไม่บอกให้ถอนนะครับแต่ผมว่าเรื่องนี้ขอเตือนไว้ไว้
อย่าแล้วก็พอแล้วอย่าไปเอ่ยถึงเขาให้เสียหายกว่านี้ครับ

ประธานครับท่านประธานครับ ครับ
ออนุญาตครับท่านประธานครับ ครับเชิญนะครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมเกษมสุภรานนท์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรโคราชเขตหนึ่งครับ
เอ่อเมื่อกี้นี้ท่านประธานครับบอกว่าภารโรงทำงานเสียชีวิตที่โคราช
ผมอยากทราบว่าเป็นภารโรงโรงเรียนไหนอำเภอไหน อยู่แถวไหนครับท่านครับ
อยากจะอยากเรียนถามท่านประธานผ่านไปยัง ผู้ที่อภิปรายท่านครับ
ขอขอทราบรายละเอียดท่านประธานครับ
ครับเอาไว้ให้อภิปรายต่อไปนะครับเชิญนะครับ
ครับขอบคุณครับท่านประธานเดี๋ยวผมจะไปเรียนกับท่านโดยตรงส่วนตัวนะครับ
เป็นที่ทราบกันอยู่ครับ ว่าสกสคเนี่ยเป็นองค์กรที่มีปัญหามากที่สุดองค์กรหนึ่ง
ซึ่งเลขาธิการสกสคก็จะถูกส่งเข้ามาหรือว่าสรรหามานะครับ
แต่ท่านประธานทราบไหมครับคุณครูทั่วประเทศไม่มีใครเชื่อเลย
และตั้งคำถามกับเลขาธิการสกสคคนนี้มากที่สุด
ลองเรามาดูกันนะครับว่าการได้มาซึ่งตำแหน่งนี้นั้น
ได้มาอย่างไรและมีพฤติการที่ไม่น่าไว้ใจอย่างไร

วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับมีคำสั่งแต่งตั้งนายดิษกุลเกษมสวัสดิ์
ให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสกส
คุณปฏิพัฒน์ฮะ ถ้าคำอภิปรายจะก่อให้เกิดความเสียหาย
แก่บุคคลภายนอกนะคงต้องขอ ต้องต้องขอเลยครับไม่ครับนี่เป็นการแต่งตั้งธรรมดาครับ
ผมอนุญาตให้อภิปรายกระบวนการที่มาได้นะครับ
แต่อย่าไปพูดให้เขาเสียหายครับต้องต้องเข้าใจเพราะว่า มันมีบ่อย
เราก็เหมือนกันคุณปฏิพัฒน์กับเพื่อนก็เหมือนกัน
บางครั้งเวลาใครพูดถึงเราในธรรมนองที่มันไม่ค่อยไม่ตรงทั้งหมดเนี่ยเราก็เสียหาย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องระวังครับต้องนึกถึงความรับผิดชอบของเรา
ต่อบุคคลภายนอกครับผมครับครับ
ท่านประธานครับทีนี้ผมจะไม่พูดถึงว่า
บุคคลที่ผมอ้างอิงในตำแหน่งต่างๆนั้นเสียหายเลยนะครับ
ผมจะถามผมจะพูดแค่คำสั่งที่แต่งตั้งพวกเขาขึ้นมานะครับ
วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ มีคำสั่งแต่งตั้งให้นายดิษกุลเกษมสวัสดิ์
ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสกสค นะครับ
ในวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ
มีการแก้ไขระเบียบคณะอนุกรรมการบริหารทรัพยากรบุคคล
ซึ่งใช้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ บอกว่า
ตำแหน่งรองเลขาธิการสกสค จะต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้
คือ หนึ่ง มีวุฒิการศึกษาระดับปริญญาโท เป็นเจ้าหน้าที่ประจำ
หรือเคยเป็นเจ้าหน้าที่ประจำของสกสคมาก่อน
หรือเคยดำรงตำแหน่งผู้บริหารการศึกษาในสังกัดกระทรวงศึกษาไม่น้อยกว่า สิบ ปี
หรือเป็นข้าราชการในสายงานที่เกี่ยวข้อง กับการจัดการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับแปด
ที่ต้องกำหนดแบบนี้นะครับเพราะว่าสกสคจะต้องกำกับดูแลผลประโยชน์
สวัสดิภาพสวัสดิการของคุณครูและดูแลกองทุนดูแลสินทรัพย์เนี่ยไม่ต่ำกว่า สองหมื่น ล้านบาท
แต่เลขาธิการนะครับที่มาใหม่นี้นะครับท่านนี้เนี่ย มีการเปลี่ยนระเบียบนะครับมีการปรับเปลี่ยนระเบียบยกเลิกมาตรฐานของคุณสมบัติเหล่านี้
โดยไม่ต้องใช้คุณสมบัติในปี หกสิบ
เพื่อทำให้คนที่เหมาะสมนั้นเข้าไป
แต่เหมือนจะรู้ เอ่อ รู้กันนะครับ
วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
คุณธนพรสมศรีลาออกจากตำแหน่งประจำ
สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรี
และวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ
คุณดิสกุลเกษมสวัสดิ์เลขาธิการสกสค.
แต่งตั้งรองเลขาธิการสคสค.

กลายเป็นรองเลขาธิการสกสค.
โดยใช้คุณสมบัติใหม่ในปี หกสอง
นี่บังเอิญเกินไปหรือเปล่าครับ
นี่เป็นใบสั่งในการวางเครือข่าย

รัฐมนตรีกำลังกลุยทางให้คนของตัวเองเข้าไปทำอะไรกันแน่
วันที่ห้าถึงสิบห้าสิงหาคมนะครับผ่านมาประมาณเกือบหนึ่งปี
มีการเปิดรับสมัครตำแหน่งเลขาธิการ
และรองเลขาธิการสกสค.
ท่านประธานฮะถ้าเราดูประธานที่เข้ามาตั้งในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมเนี่ย
เลขาธิการท่านนั้นนะครับมีประสบการณ์บริหารสกสคมาแล้ว
แต่กลับไม่สมัครในตำแหน่งเลขาธิการ
เปลี่ยนไปสมัครเลขาธิการคุรุสภาแทน
และก็ไม่เป็นที่เกินความคาดหมายครับ

นัดสัมภาษณ์กันวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ สิงหาคมเคาะวันเดียวเลยฮะ
มีคนสมัคร สิบสี่ คน มีคุณสมบัติเพียบพร้อมทั้งนั้น
แต่เจ้าของธุรกิจอาหารนะครับโค้ชฟุตบอลได้รับการเลือกสรรให้กลายเป็นสกสค.
และคุณดิษกุลที่ถูกแต่งตั้งมาตั้งแต่ปีที่แล้ว ก็กลายเป็นเลขาธิการคุรุสภาเรียบร้อย
การกระทำเช่นนี้ชัดเจนว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน
หกทุกข้อจำกัด ทำให้คนที่มีคุณสมบัติเหมาะสมนั้น
ไม่สามารถเข้าไปในกระบวนการที่เลือกสมัครเป็นเลขาธิการสคสคได้
นี่แหละฮะคนเป็นรัฐมนตรี เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ
พอเลขาธิการสกสคคนใหม่ก็ทำงานได้รวดเร็วเลยฮะ
ทำงานโดยการแก้ระเบียบนะครับ แก้ระเบียบในการรับสมัคร
ผู้อำนวยการสกสคในระดับจังหวัดด้วย หลักเกณฑ์ในปีห้าเก้าเนี่ย
กรรมการสัญหาสกสคจังหวัดจะต้องมาจากหลายส่วนด้วยกัน
มีกรรมการโดยตำแหน่งสองคน กรรมการจากผู้แทนส่วนราชการหรือสังกัดกระทรวงหนึ่งคน
กรรมการผู้ทรงคุณวิทย์คุณวุฒิหนึ่งคน
และกรรมการผู้แทนภาคประชาชนและข้าราชการครูหนึ่งคนรวมเป็นห้าคน
ร่วมกันสรรหาและเสนอผอสกสคจังหวัด
แต่ในระเบียบในปีหกสามนะครับที่เลขาธิการคนใหม่ปรับแก้
หน้าที่ในการสรรหาสมัครก็คือสำนักงานสกสคส่วนกลางโดยตรง
สั่งการโดยเลขาธิการสคสค.
ผลที่ได้คืออะไรครับท่านประธาน
ตอนนี้ผอสกสคจังหวัดทั่วประเทศ
ถูกตั้งข้อสงสัยว่ากลายเป็นคนในเครือข่ายของรัฐมนตรีทั้งหมด
แทรกแซงทั้งบนทั้งล่าง กินหัวกินหาง
กองทุนเพื่อสวัสดิภาพของครูที่ขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ
อยู่ภายใต้การควบคุมของเครือข่ายรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
อ้างว่าจะมาปราบโกงนะครับท่านประธาน
แต่กระบวนการที่ได้มามันต้องโกงขนาดนี้เลยเหรอครับ
นี่คือการใช้อำนาจแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการ
เพื่อให้มีบุคคลหลายลายซึ่งเป็นพวกพ้องของตัวเองเข้าสู่ตำแหน่ง
ทำลายระบบยุติธรรม ทำลายระบบคุณธรรมของวงการศึกษา
งานที่ควรทำไม่ทำมาทำแต่เรื่องการเมือง
อำนาจในกระทรวงศึกษาธิการ
เป็นรัฐมนตรีการกระทรวงศึกษาธิการที่น่าอายที่สุดในประวัติศาสตร์
ผลประโยชน์ของนักเรียน สู้มาได้อาหารกลางวันแค่บาทเดียว
ผลประโยชน์ของตัวเองและพวกพ้องสู้แบบไม่อายครูทั่วประเทศเลย
เรื่องความไม่สุจริตของคุณนัทพลยังไม่จบนะครับ
ท่านยังไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้
เดี๋ยวเพื่อนสมาชิกจากพรรคร่วมฝ่ายค้านอีกสามคน
จะมาแฉต่อนะครับผมนี่รอเลยนะฮะ

ท่านประธานครับ เป็นที่ประจักษ์ชัดเจนแล้วว่า
คุณนัทพลทีพสุวรรณไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต
ไม่เคารพหลักการสิทธิมนุษยชน
ละเว้นและบกพร่องในการปฏิบัติหน้าที่
ไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญา
ใช้อำนาจแทรกแทรงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำ
เพื่อให้บุคคลหลายลายซึ่งเป็นพวกพ้องของตนนั้นเข้าสู่ตำแหน่ง
นักเรียนทั่วประเทศเขาฝากผมมาไล่ท่านในสภาแห่งนี้ครับ
คุณครูทั่วประเทศที่อยู่ในความอายุติธรรม
แต่งชุดดำแล้วแต่งดำอีกนะฮะ
ก็ต้องมีฝากมาให้มีการเปลี่ยนแปลงในวันนี้ด้วย
เพื่อนสมาชิกผู้แทนรัศดรทุกท่านครับ
จริงถ้าท่านจะยกมือให้กับคุณประยุทธ์ในการอภิปรายครั้งนี้
ผมทำใจได้นะครับเพราะเป็นเรื่องของรัฐบาล
แต่เพื่อผลประโยชน์ของนักเรียนและคุณครู

ช่วยให้นักเรียนมีชีวิตที่ดีขึ้น
เป็นจุดเริ่มต้นในการช่วยเหลือนักเรียนทั่วประเทศจากความเหลื่อมล้ำ
ช่วยเหลือคุณครูทุกคนที่ถูกอำนาจเข้าแทรกแทรง
หมดความก้าวหน้าในอาชีพการงาน
ยกมือนะครับ
โหวตเอารัฐมนตรีที่เป็นความน่าอับอายของวงการศึกษาไทยออกไปด้วยกันครับ
คุณครับ คุณนะครับ

แต่ว่าท่านรัฐมนตรีมีความประสงค์จะตอบหรือว่าจะให้ท่านสมาชิกท่านยุทธพงศ์จรัสเสถียร
จะเป็นผู้อภิปรายต่อไปท่านรัฐมนตรีจะตอบใช่ไหมครับ

ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ
ผมนายณัฐพลทีพสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ต้อง ยอมรับครับในกระบวนการตรวจสอบของ สภาผู้แทนราษฎร นะครับ
ผมเป็น สมาชิกสภามา หลายครั้งนะครับ
และวันนี้ก็ได้มีโอกาสเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบของรัฐสภา
จริงๆแล้วผมดีใจครับที่ประเทศไทยได้เข้าสู่กระบวนการ

และทุกๆพรรคการเมืองที่อยู่ที่นี่ ก็มีส่วนร่วมในการ เข้าสู่กระบวนการประชาธิปไตย
ไม่ว่าใครจะว่าอะไรก็แล้วแต่ครับ

ท่านประธานเองก็ได้มีการพูดว่ากฎหมายจากรัฐบาล
ก็ได้มีการ ผ่านสภาไปเหลืออีกหนึ่งฉบับ

และมีความพร้อมในการที่จะขับเคลื่อนประเทศ

ยัตติที่ พูดถึงจริงๆแล้วในรายละเอียดนะครับ
และท่านผู้อภิปรายก็ได้มีการ แตะเมื่อสักครู่นะครับว่า
ผมเป็นผู้บริหารที่ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริต
ไม่เคารพหลักการสิทธิมนุษยชน

ใช้อำนาจแทรกแซงข้าราชการประจำ
มีการปล่อยประละเลยให้มีการทุจริต

ปฏิบัติตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี

แม่ผมก็บอกว่าถ้าเลวกันขนาดนี้เนี่ย
ก็ไม่ต้องเป็นแม่เป็นลูกกันนะครับ

ถ้ากล่าวหาผมร้ายแรงถึงขนาดนี้เนี่ย
ต้องเปิดโอกาสให้ผมอธิบายที่มาที่ไป
พื้นฐาน การทำงานของผมในอดีต

ตัวตนของผมคืออะไร
พื้นฐานการทำงานของผมเองเนี่ย
องค์กรที่ ต้องได้รับการปรับปรุงพัฒนา

ผมก็มั่นใจว่าผมลงไปคลุกคลีแล้ว

การศึกษากระทรวงศึกษาก็เหมือนกันครับ

ในช่วงหนึ่งปีครึ่งที่ผ่านมาเนี่ย

และผมไปโดยที่ไม่บอกกล่าวล่วงหน้าครับ
เหตุผลที่ผมที่ผมต้องไปในลักษณะนั้นเนี่ย
เพื่อผมจะได้ทราบปัญหาครับ
ไม่ได้เป็นอย่างที่ท่านพูดว่าไปเฉพาะโรงเรียนใหญ่ๆ
ไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรเนี่ย
ผมเห็นปัญหาของการศึกษาไทยครับ
ปัญหาการศึกษาไทย มีความซับซ้อน

ถึงปัญหา มานานพอสมควรครับ
หลายๆเรื่องที่ท่านกล่าวถึงเมื่อสักครู่เนี่ย
ก็เป็นปัญหาของการศึกษาไทยครับ
สิ่งดีๆมีอยู่เยอะนะครับ
ไม่งั้นพวกเราไม่มานั่งอยู่ที่นี่หรอกครับ
เรามาอยู่กันที่นี่ก็ระบบการศึกษาไทยเกือบทั้งนั้นครับ
อาจจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่อาจจะได้รับการศึกษาจากต่างประเทศ
ฉะนั้นเราอย่าเพิ่งด้อยค่าการศึกษาไทยครับ

ภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรี
ด้วยการที่ ให้โอกาสในการบริหารจัดการ องค์กรกระทรวงศึกษา
ผมมั่นใจว่าเราสามารถขับเคลื่อน
พากระทรวงศึกษาและการศึกษาไทยไปได้ครับ
ที่ผ่านมาทุกๆรัฐบาลครับ
มีการพยายามแก้ไขปัญหาการศึกษา
แต่เป็นลักษณะของการปรับแก้
หรือแก้ไข บางประเด็น
เราไม่สามารถพลิกเปลี่ยนระบบการศึกษา

ท่านเป็นคนที่เห็นความเปลี่ยนแปลงของโลกเนี่ยของโลกเรานะครับ

เราต้องพลิกการศึกษาของไทยครับ

ท่านลงต้องลงเข้าไปดูรายละเอียดครับ

ผมรับทราบปัญหาดีครับ

ในกระบวนการที่น้องมาที่สภาเนี่ย
มาที่กระทรวงสาธารณเนี่ย
ผมต้อนรับและรับฟัง

เชื่อมต่อ ไปถึงปัญหาของเขา

ในเรื่องของคุณภาพการศึกษานะครับ
มันเป็นพื้นฐานความจริงที่เกิดขึ้น

ขาดแคลนขาดแคลนอัตรากำลัง

เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมพูดครับเป็นเรื่องคุณภาพการศึกษา

ที่ให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมและเครื่องแต่งกาย

ผมตั้งคณะทำงานขึ้นมา
เพื่อแก้ไขปัญหา ของการศึกษา
ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
มีตัวแทนของทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องครับ
ยกประเด็นข้อปัญหาต่าง
ที่เป็นข้อเรียกร้องของนักเรียน

และผมบอกครับคณะกรรมการชุดนี้

โดยไม่ต้องแยกเป็นคณะอนุกรรมการ
เราได้เชิญกลุ่มที่เรียกตัวเองว่านักเรียนเลว

และจริงๆเชิญหลายครั้งก่อนหน้านี้

ในเวทีนี้น้องๆบอกว่า

ฉะนั้นในการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนเนี่ย
เราวิ่งเข้าไปสู่การแก้ไขปัญหาของกระทรวงศึกษา
ผมขออนุญาตตอบนะครับ
ในหลายๆเรื่องที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะครับ
กองทุนเพื่อความเสมอภาค
ถ้าท่านทำการบ้านนิดนึงนะครับ
หน่วยงานนี้มีบอร์ดอิสระ
ขึ้นตรงต่อท่านนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่หน่วยงานภายใต้กำกับของกระทรวงศึกษาธิการ

ที่ผ่านมา งบประมาณเพิ่มขึ้นทุกปีครับ

และเมื่อสักครู่ท่านพูดถึงว่าเสนอเข้าไป เจ็ดพัน ล้าน
สำนักงบประมาณอนุมัติ หกพัน กว่าล้าน
เราอยู่ในการบริหารจัดการงบประมาณของประเทศครับ
สำนักงบประมาณต้องดูความเหมาะสม ในหลายๆเรื่อง จ
จริงแล้วเนี่ย หน่วยงานนี้ สมควรได้รับ งบประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านครับต่อปี
เพราะว่ามีนักเรียนยากจนพิเศษ ยากจนเมื่อสักครู่ที่ท่านพูดถึง
แต่ผมมั่นใจครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสอธิบายรอให้ท่านอีก สามสี่ ท่าน อภิปรายก่อน
ผมจะพูดรวบตอนสุดท้ายว่า กระทรวงศึกษาธิการกำลังทำอะไรอยู่
ผมมั่นใจว่าการที่เด็กๆเหล่านี้ไม่ได้รับการดูแลเนี่ย
จะได้รับการดูแลแน่นอนครับ

แต่เวลาที่ผมพูดถึงไม่ได้พูดถึงอีกสิบปีครับ
ภายในอีก สามสี่ ปีข้างหน้า
ถ้าหากเราร่วมกันทั้งสภาครับ
มาวางแผนกันมาคุยกันทำให้การศึกษาเป็นวาระแห่งชาติ
เราพลิกการศึกษาไทยได้แน่นอนครับ

ท่านบอกว่าไม่มีงบประมาณให้คุณครู ไปทำหน้าที่

ให้ใบงาน ค่าใช้จ่ายต่าง

เป็นกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน

ก่อนประถม สองร้อยสิบห้า บาทต่อภาคเรียน
ประถม สองร้อยสี่สิบ บาทต่อภาคเรียน
มัธยมต้น สี่ร้อยสี่สิบ บาทต่อภาคเรียน
มัธยมปลาย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อภาคเรียน

เอามาจากกิจกรรมที่ทำไม่ได้ครับ

ลูกเสือ เนธนารี กิจกรรมต่างๆ
ท่านว่ายังไงก็ได้ครับในช่วงโควิด ว่าเราไม่มีความสามารถในการบริหารจัดการการศึกษาในช่วงโควิด
แต่ผมมั่นใจครับว่าการที่เรา เลื่อนเปิดเทอมจากวันที่สิบห้าพฤษภาไปเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม
เปิดโอกาสให้คุณครูทั่วประเทศครับ
สามารถมีความเข้าใจ
มีโอกาสสัมผัสเทคโนโลยีที่บางท่านอาจจะไม่คุ้นเคย

แต่วันนั้นเนี่ย เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
การระบาดจะเกิดขึ้นขนาดไหน
โชคดีครับเราไม่ได้เกิดการระบาดอย่างแพร่หลายในประเทศไทย
ก็ต้องขอขอบคุณทุกคน ทั่วทั้งประเทศที่ให้ความร่วมมือกัน

ความสามารถของ คณะรัฐมนตรี

ท่านก็คงว่าว่า ไม่จริง

เราสนใจว่าจากช่วงเวลาที่ผ่านมานี่

ปรับทักษะของตัวเองครับ

ไม่ว่าการระบาดจะเกิดขึ้นที่ไหนครับ

คุณครูทั่วทั้งประเทศเนี่ย
มีศักยภาพมีความสามารถ

ระลอกใหม่นะครับ

ให้โรงเรียนใช้วิธีการเรียนการสอน

ให้ใช้ใบงานและแบบฝึกหัดครับ

มีความสามารถเพียงพอครับ

ประเทศเราก็มีปัญหาในเรื่องของโรงเรียนขนาดเล็ก

ผมจะพูดถึงโรงเรียนขนาดเล็ก
ทีนี้ ขออนุญาตตอบเรื่องค่าอาหารกลางวันครับ

กระทรวงต้องอยากได้งบประมาณที่มากที่สุดสำหรับกระทรวงตัวเอง
แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องคำนึงถึงภาระงบประมาณของประเทศ
แล้ววันนี้ในการอภิปรายท่านก็พูดถึงเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปัญหามากมาย
ผมเป็นคนเสนอครับถ้าท่านดูคลิปเมื่อสักครู่
ผมพูดถึงงบประมาณ สามสิบหก บาท
และวันนั้น ต่ำสุดคือ ยี่สิบสี่ บาทครับ
แต่เมื่อผมได้ไปทำการบ้าน
ได้ไปดูภาระของงบประมาณ
ได้ไปดูถึงข้อเท็จจริงที่จะเกิดขึ้น

เพราะว่าถ้าเผื่อ ยี่สิบสี่ บาทเนี่ย
โรงเรียนขนาดใหญ่ของเรา ก็ได้เกินไปครับ
ฉะนั้นจุดเริ่มต้น ที่นำเสนอในคอรมอ.

ผมได้มีการพูดคุยกับสำนักงบประมาณครับ
ท่านมีข้อกังวลท่านบอกว่าถ้าเผื่อขึ้นไป
ตามขั้นบันไดแบบที่รัฐมนตรีพูดถึง
ภาระงบประมาณเพิ่มอีกเกือบ สามพัน ล้าน
ทำไมเราจะให้ไม่ได้ครับกับเด็กๆของเรา
แต่ผมก็ได้อธิบายแผนของผมซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อ
ว่า ยี่สิบเอ็ด บาทเป็นพื้นฐาน
เพราะในอนาคตจะมีโรงเรียนขนาดกลาง
ที่นักเรียนเกินสามร้อยคนขึ้นไป มากขึ้น
จากแผนการบูรณาการของกระทรวงศึกษาธิการ
โรงเรียนขนาดเล็ก จะเหลือแค่โรงเรียนที่
ว่าโรงเรียนที่ควรจะมีอยู่ที่เหมาะสม
ในการบริการชุมชน ผู้ปกครองและนักเรียนเนี่ย

แล้วจากนั้นนะครับ เราจะสามารถคำนวณตัวเลขที่เหมาะสมได้
เพราะวันนี้กำลังทำแผนกันอยู่ทั่วทั้งประเทศ

และผมก็ พร้อมจะรับฟังความคิดเห็นของท่าน
ในแผนบูรณาการการศึกษาจังหวัดพิษณุโลก
แต่ต้องให้ทีมงานทำมาก่อนครับ
เราถึงจะเห็นแล้วหลังจากนั้นท่านแสดงความคิดเห็นเต็มที่
ในฐานะท่านเป็นตัวแทนของประชาชนครับ
แล้วผมบอกเลยว่าทำไม สำนักงบประมาณ
ถึงอนุมัติแค่ ยี่สิบเอ็ด บาท

ยังมีเวลาเอาตัวเลขมาทำ

ต่อคนต่อวันของนักเรียนเนี่ย

มีค่าบริหารจัดการอยู่ สี่บาทห้าสิบ ครับ

บาทสองบาทสามบาทครับ

แล้วก็จะนำเสนอในคอรมอต่อไปครับ

ในการที่ตอบข้อสงสัยของท่าน
ส่วนเรื่องอื่นเดี๋ยวผมรอ ท่านอื่นๆก่อน
ผมคิดว่าจะมีประเด็นที่คล้ายกันนะครับ